ต่อไปเนี่ยคุณผู้ชมคือมีสองแง่มุมแง่มุมหนึ่งคือคุณแม่ที่
ตัวลูกชายโดนวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์ตามประกบแล้วยิง

ส่วนอีกประเด็นนึงคุณแม่บอกไปแจ้งความกับตำรวจแล้วนะ

ไม่คืบหน้าเลยแล้วกล้องวงจรปิดที่ใช้เป็นหลักฐาน
ตำรวจก็ไม่หาให้เลยแม่ต้องไปหาเอง
นี่คือหลักฐานจากวงจรปิดที่
คุณแม่ของน้องวัยสิบหกปี
ชื่อน้องหนกที่โดนยิงไปนะคุณผู้ชม
คุณแม่ชื่อคุณแม่เกษราอายุสามสิบสามปี

อำเภอบางบัวทองนี่ฮะซ้อนกันไปสามแล้วนะ

พฤศจิกายนแล้วก็มีคนก่อเหตุนู้นน่ะ

สีขาวคนขี่เนี่ย
เสื้อเขียวขี่ตามไปติดติดครับ

ระหว่างขี่ติดตามไปครับ
คุณแม่เกษราเนี่ย เขาบอกให้ ฟังนะว่า เขา ถามกับ ลูกชาย แม่เลย ถามน้องหนกนี่แหละ ลูกแม่ยืนยันว่า ไม่รู้จักกับ คนก่อเหตุเลยไม่เคย ก็ เลยบอกว่า ให้ ให้ลูก ให้ลูกกดเรียกไว้ แล้วก็เดี๋ยวแม่จะรีบเข้าไป พอเข้าไปเนี่ยค่ะ ก็ คือน้องอะไปแอบที่ โรงแรมแห่งหนึ่ง

แต่จู่ชายเสื้อเขียวที่ขี่มอเตอร์ไซค์มา
มาประกบข้างแล้วก็ยิงใส่หนึ่งนัด

เข้านิ้วกลางมือขวาของ
เพื่อนของลูกแม่ก็คือน้องภูมิอีกคนนึง

แล้วมันทะลุไปโดนสะโพกขวาของน้องหนกลูกแม่
กระสุนนี่ฝังในครับก่อนจะมีพลเมืองดีมาจอดให้ความช่วยเหลือและนำส่งโรงพยาบาล
อาการปลอดภัยแล้วนะครับน้องหนก หลังเกิดเหตุคุณแม่เกษราเนี่ยไปแจ้งความกับตำรวจสภ.บางบัวทอง แล้วก็คอยถามความคืบหน้าทางคดี ค่ะ
ถามอยู่ตลอดเลยนะรวมไปถึงเรื่องกล้องวงจรปิดด้วย
ตำรวจ บอกไม่เป็นไรคุณแม่ เดี๋ยว จะจัดการ ให้ คือน้องไปแอบที่ โรงแรมแห่งหนึ่ง
ผ่านไปหลายวันเรื่องเงียบกริ๊บเลยครับ
คุณแม่ก็เลยตัดสินใจต้องไปหาวงจรปิดมาเอง
ซึ่งก็ได้มาแค่ช่วงนี้คุณผู้ชมช่วงที่เราเปิดให้ดูเนี่ย
เป็นช่วงขี่มอเตอร์ไซค์ตามกันไป
แล้วพอคุณแม่เอาไปให้ตำรวจ โอ้โห ฟังคุณแม่เองดีกว่า อ่า
คือตอนนี้ กล้องอะค่ะที่อยากได้ก็คือกล้องตรงหน้าปั๊มพีที
ที่น้องบอกว่าน่าจะเห็นได้ชัดหนูว่ามันเงียบเกินไป

หนูก็เลย นั่งวินนะคะ ไปหากล้องวงจรปิดเองแถวช่วงนั้น
หนูก็ถามพนักงานเซเว่นว่าสองวันที่ผ่านมาเนี่ย

เพราะตำรวจแจ้งหนูว่าเซเว่นไม่ให้ดูกล้อง
เขาบอกว่าไม่มีเลยพี่ถ้ามีหนูก็ให้ดู
หนูก็เลยไปถามปั๊มพีทีว่ามีเนี่ย
สองวันที่ผ่านมาเนี่ยมีตำรวจมาขอดูกล้องไหม
เขาก็บอกว่าไม่มีแล้วให้หนูทำไง
เพราะว่าการขอดูกล้องของพวกปั๊ม
หรือพวกเนี่ยต้องให้ตำรวจเป็นคนออกใบมา
นี่แหละครับคุณแม่เกษราก็บอกแบบนั้นนะ
แต่แต่แต่ก็ต้องฟังทางฝั่งสภบางบัวทองบ้างคุณผู้ชมฮะ
พันธุ์ตำรวจเอกพฤษจำรูนศาสตร์ครับ
ผู้กำกับสภบางบัวทองมาชี้แจงกับผู้เสียหาย

ตั้งแต่เกิดเหตุตำรวจลงพื้นที่สืบสวนจนทราบตัวคนก่อเหตุแล้วคุณแม่

แต่ที่ไม่ได้แจ้งกับผู้เสียหายก็คือคุณแม่เนี่ย
เพราะเป็นขั้นตอนการทำงานของตำรวจ

ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวคนก่อเหตุจะไหวตัวหลบหนีไป

คุณแม่เกษราก็ขอโทษผู้กำกับ

คิดว่าตำรวจไม่ดำเนินการอะไรเลย
เพราะตอนนี้ก็ห่วงความปลอดภัยของลูกด้วย

จะย้อนกลับมาก่อเหตุซ้ำ